วันนี้ข่าวสารรอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะเลย
ทั้งข่าวหลักข่าวใหญ่แล้วก็ข่าวสีสันด้วยนะครับ
แต่วันนี้ก็ต้องเริ่มกันที่เรื่องนี้ก่อนวันสำคัญนะ
วันนี้จะมีงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการ
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันแล้วนะฮะ
วันนี้วันที่ หก กันยายนค่ะ
บอกว่าจะจัดใหญ่มากๆอยู่ที่พระรามพระราชวังดุสิตนะครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มนะครับ
บอกว่านับหมื่นคนเลยทีเดียววันนี้
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเดินทางเข้ามากรุงเทพกันแล้ว

กระทั่งถึงวันนี้ก็รอในการจัดงานกันนะครับ

วันนี้ทีมข่าวของเราซึ่งจำได้ไหม

ทำงานกันแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง
จากในสตูดิโอที่มีผู้ประกาศสลับสับเปลี่ยนมารายงานสดแล้วที่นั่น

คุณทัศนัยคุณอรัชพรรวมถึงทีมข่าวอีกหลายคนเลย
ก็ไปปักหลักรอรายงานข่าว
แล้วเดี๋ยววันนี้ให้คุณผู้ชมติดตามบรรยากาศได้
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงข่าวเย็นไทยรัฐประมาณสี่โมงครึ่ง
คุณทัศนัยคุณอรัชพรถือว่าเป็นตัวแทนไทยรัฐทีวีไปร่วมงาน

แล้วก็เดี๋ยวรายงานสดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ

เพราะว่าเรามีเรื่องราวความคืบหน้าเนาะพี่ทิเป้
ครับผมเรื่องราวความคืบหน้านะครับ
เป็นเรื่องของจ่าแซมนะครับเขาบอกว่าวันนี้นะครับ ครับ
รูปหล่อที่จะปั้นเป็นรูปที่จะไปปั้นหน้าขุนน้ำนางนอนนะครับ

วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วรอเป็นรอหล่อนะครับ

ภาพนี้แหละครับภาพที่เห็นนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับ
คือปั้นโมเดลปั้นตัวอย่างปั้นแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หล่อเป็นหล่อเป็นเหล็กขึ้นมานะครับ

รูปต้นแบบรูปหล่อของวีรบุรุษถ้ำหลวงนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะครับ
อดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมก็ได้ปั้นแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับ
ก่อนจะนำไปหล่อเป็นหุ่นอนุสาวรีย์สร้างไว้ที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

เพื่อเชิดชูคุณความดีของจ่าแซมที่สละชีวิตในการปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมนักฟุตบอลหมูป่าคาเดมี่ครับ

ซึ่งต้นแบบรูปหล่อมีขนาดใหญ่กว่าคนปกติราวหนึ่งเท่าครึ่งนะครับ
มีความสูงสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
หากรวมกันกับส่วนฐานแล้วนะครับก็จะมีความสูงถึงสี่เมตรสามสิบเซนติเมตรครับ

แล้วก็ที่บริเวณฐานก็เป็นรูปหมูป่า
ก็เป็นตัวแทนของทีมหมูป่าอาคาเดมี่นั่นแหละ
เพราะว่าอาจารย์เฉลิมชัยก็เคยบอกว่ารูปปั้นหมูป่าข้างล่างเนี่ย

ก็ต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่เพราะแสดงถึงสมาชิกในทีมนั่นเองนะคะ

ก็จะใช้เวลาในการปั้นนานหนึ่งเดือนสิบสามวันนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติก็พร้อมด้วย
นายสลาวุฒิคำมูลชัยหรือว่าสลาตันนะครับ
และก็กลุ่มศิลปินชาวเชียงราย
ก็ร่วมแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าส่วนทั้งหมดของรูปปั้นต้นแบบ
บอกว่าจะแยกชิ้นแยกชิ้นออกไปนะครับ
เพื่อนำส่งไปยังโรงหล่อในกรุงเทพมหานคร
และจะใช้ระยะเวลาในการหล่ออีกราวสองเดือน

รู้สึกพอใจกับผลงานชิ้นนี้อย่างมาก

เป็นประติมากรรมที่สวยงามระดับโลกว่างั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความงามระดับโลกแน่นอน
ผมสร้างประติมากรรมอันนี้และศิลปินทุกคนสร้างอันนี้เพื่อหวังให้คนที่มีความรู้เรื่องศิลปะดู และชื่นชมงานนี้เราไม่รับเงินจากใคร แต่เรารับค่า

แล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกคนนะครับ
วันนี้ผมต้องตบมือให้เขาเป็นวันที่

ขอบคุณทุกคนที่ทำงานนี้

ขณะที่เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ

และที่สถานีขนส่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็มีกลุ่มผู้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ

หน่วยงานราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครอง

พากันเดินทางด้วยรถบัตร ห้าสิบเอ็ด คัน
มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ที่รัฐบาลจะจัดขึ้นที่ลานพระราชวังดุสิตในวันนี้นะครับ
โอ้โหครับ ห้าสิบเอ็ด คัน ครับ ค่ะใช่ ค่ะอืม นะครับมากันเยอะเลยนะครับ
ก็ นับหมื่นนะฮะ ที่จะ เข้าร่วมงานใหญ่ในงานวันนี้นะครับ ครับผมครับผม
ก็เดี๋ยวมาร่วมงานด้วยแต่ว่าพระเอกพลไม่ได้มานะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามแล้วก็
เรื่องของการปิดถนนการจัดงานอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ

ตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาของวันที่หกกันยายนค่ะ
บริเวณถนนอู่ทองในตั้งแต่แยกอู่ทองใน
พระราณพระราชวังดุสิตยาวไปจนถึงหน้าพระรูปรห้าเลยนะคะ
ใช่นะครับเตรียมสถานที่จัดงานนะครับ